นี่พาไปดูกันต่อเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของออนไลน์
เลยซื้อโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์นี่แหละ
ทีนี้พอได้ของของมาเนี่ยนะโอ้พ่อลูกมาเลย
จะมารีวิว อย่าเขย่าดิครับ โอ้โหคนบ้านนอกเลยอุปกรณ์ ปึ๊บ นี่กับไอ้ เออมีเข็มจิ้มจิ๋มนะครับ อ่า
แล้วก็คู่มือ คู่มือครับ
แล้วก็ ยกออกยกออกเลยครับผม

เอ้าทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเวลาที่คนเขาสั่งของ
ตื่นเต้นใช่ไหมเดี๋ยวไปลงในโลกโซเชียลนี่ก็เหมือนกัน

ของขวัญวันเกิดที่พ่อซื้อมาให้เปิดมา
อ้าวก็มีอะไรหุ้มอย่างดี

ตอนนี้ตื่นเต้นใหญ่เลย ใช่แต่ตอนนั้นคือเขาเอะใจนิดแล้วนะ
ทำไมโทรศัพท์มือถือมันเบาเบา
หรือว่ารุ่นใหม่มันคงจะเบาแบบนี้แหละ
นี่คุณนี่มันรุ่นใหม่ล่าสุดคุณไม่เห็นเหรอนี่
เป็นมือถือรุ่นล่องหนได้

คนไม่เห็นว่าเราใช้มือถืออยู่เป็นมือถือแบบใหม่

คือคลิปนี้เนี่ยพ่อกำลังถ่ายคลิปที่ลูกชายแกะกล่องสินค้า
เขาซื้อในช้อปปี้ค่ะคุณผู้ชม
ในวันเกิดอายุครบสิบแปดปี
แต่พอเปิดดูมันไม่เจอมือถือ

จากนายนัทพลวันใสอายุสี่สิบปี
เป็นคุณพ่อชาวอำเภอศรีคิ้วที่โคราช
ร้องมาค่ะบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยนะ
ซื้อมาก็ไม่ใช่ถูกนะ หกพันสามร้อยสี่สิบ บาท
โอนตังไปเมื่อยี่สิบพฤษภาคม
ได้ของก็ได้เร็วนะยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่พอเปิดกล่องดูแล้วมันไม่มีอะไรเลย
รีบโทรศัพท์ไปติดต่อที่แอปขายสินค้าออนไลน์
แล้วเขาบอกมาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้

ทีนี้บริษัทที่เขาขายสินค้าผ่านทางแอปนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้น
จากพนักงานของบริษัทขนส่ง
ปรากฏว่าพนักงานขโมยสินค้าไปคุณผู้ชม
วิธีการของเขาคือเขาเจาะด้านล่างของกล่องสินค้า
แล้วก็ตรงซีลที่หุ้มกล่องมือถือ
มันถูกฉีกจนขาดเนี่ยเขาเปิดดูข้างล่าง
ความจริงมันต้องมีพลาสติกมีซีลหุ้มอยู่
ปรากฏว่ามันก็โดนฉีกขาดขาดไปแล้วนะคะ
คือตัวบริษัทเขายอมรับเลยนะว่าเกิดข้อผิดพลาด
แล้วก็พนักงานเป็นคนขโมยเอง
ใช่แล้วก็คุณพ่อบอกว่าเวลาเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทุกคนมันต้องเสียเวลาเสียความรู้สึกหมดเลย

อย่าไปขโมยของคนอื่นเขาเพราะมันได้ไม่คุ้มเสียนะคะ
ไม่ทำตามหน้าที่อะ นี่บางคนมันก็ทำให้คนอื่นเขาไม่เชื่อมั่นนะเนาะ
จริงคนดีเขาก็มีทุกสังคมเนี่ย
ก็มีคนดีคนไม่ดีปะปนกันไปแหละเนาะ
เสียเวลาเสียเวลาเสียความรู้สึก
ที่ว่าไงฝากยังไงก็ไม่รู้เหตุผลอะไรเขาหรอก
แต่ว่า มัน มันไม่ใช่ของของเราฉันจะไปอยากได้อะไร
โอ้โหก็เสียความรู้สึกหมดแหละทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตัวแทนบริษัทขายสินค้าเขาก็มาพบทั้งคุณพ่อแล้วก็ลูกชาย

ทีนี้มารอบนี้มาพร้อมกับของขวัญวันเกิดของน้องด้วยนะคะ
คือให้โทรศัพท์มือถือรุ่นเดียวกันกับที่สั่งซื้อเลย
แล้วก็บอกว่าพอรู้ข่าวเนี่ยบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจ
เร่งแก้ไขแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
แม้ว่าจะไม่ใช่ความผิดพลาดจากการให้บริการของบริษัทก็ตาม
แต่บริษัทเองก็รู้สึกเสียใจ
ตอนนี้ให้ฝ่ายกฎหมายแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็สอบสวนหาตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ